คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่จันทบุรีค่ะ
มีหลานชายพาเพื่อนมาล้อมวงดื่มเหล้ากันแล้วก็เปิดเพลงเสียงดัง
น้าชายเดินไปเตือนเดินไปเตือนกลับโดนยิงนะคะ
หลานที่ก่อเหตุพอยิงเสร็จก็หนีไปแต่ว่าเพื่อนที่ล้อมวงดื่มเหล้าด้วยกัน
ก็รีบออกมาบอกตำรวจว่าไม่เกี่ยวนะคือเขาดื่มเหล้ากันเสร็จ
เขาก็กลับบ้านกันไปก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ยิงกันแบบนี้นะคะครับ
ตำรวจสพโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตายในบ้านนะคะ
ใกล้ปากทางแยกเข้าหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินค่ายเทวาพิทักษ์
อยู่ในพื้นที่ตำบลทัพไซค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบช่วงประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้

ข้างบ้านพบร่างของนายสมัยศรีวันดีอายุสี่สิบหกปี
เป็นอดีตทหารพรานค่ะนอนเสียชีวิต
คว่ำหน้าเลือดเนี่ยเต็มเลยนะคะที่พื้น
ใกล้ศพก็มีโต๊ะสำรับกับแกล้ม
มีเก้าอี้อยู่สามตัวมีขวดเหล้าขาวที่ดื่มไปหมดแล้ววางทิ้งอยู่
ขวดเลยค่ะเจอกระเป๋าสะพายข้างในมีขวดดินปืนมีแก๊ป
ว่าเป็นของคนยิงนะคะครับก็เลยเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
จากการชนะสูตรศพผู้เสียชีวิตถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาด
ถูกยิงเข้าที่ราวนมซ้ายตัดคั่วหัวใจทะลุชายโครงด้านหลังอะค่ะ
ถูกยิงหนึ่งนัดนะคะนอนเสียชีวิตอยู่
พ่อของผู้เสียชีวิตในสอนศรีวันดีอายุเจ็ดสิบปีเล่าให้ฟัง
ช่วงหัวค่ำหลานชายที่ชื่อว่านายตัวเล็กอายุ๒๓
พาเพื่อนมาในไก่กับในต่องรวมแล้วสามคนก็ตั้งวงดื่มเหล้ากัน
เพลิงสังกษีข้างบ้านเล่นกีต้าร้องเพลงเสียงดังเลยนะคะ
ช่วงสองทุ่มในต่องขอตัวกลับบ้าน ผ่านไปอีกยี่สิบนาทีในไก่ขอตัวกลับบ้าน
ทีนี้ก็เหลือนายตัวเล็กหลานชายนั่งดื่มเหล้าต่อดื่มอยู่คนเดียวค่ะ
ตัวนายสมัยที่เป็นน้าเนี่ยนะคะเห็นว่าดึกแล้วเลยออกมาเตือนหลาน
สักพักหนึ่ง ในสอนบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตัวเองก็ชะโงกหน้าต่างออกไปดู
เห็นหลังผู้ชายไววิ่งเข้าป่าไปในสอนบอกว่าเอาจริงจริงตอนนั้นน่ะ
ไม่แน่ใจว่าใช่นายตัวเล็กหลานชายหรือเปล่าในสอนก็เลยออกมาดูเห็นว่าอ้าว
ลูกชายนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดอยู่ก็เข้าไปอุ้มนี่ค่ะลูกชายพูดคำเดียวเลยนะคะ ครับ
พ่อเนี่ยพ่อไปประคองแล้วพูดว่าพ่อ แล้วตายเลยค่ะเสียชีวิตเลย
คุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะไปคุยกับพ่อของผู้ตายอะค่ะ
ไปคุยกับในสอนในสอนก็บอกว่าช่วงเย็นเมื่อวาน ในตัวเล็กหลานชายกลับมาบ้าน
แล้วก็พาเพื่อนมาด้วยค่ะ ในต่องชื่อจริงคือนายปรีชากลั่นกลอนอายุยี่สิบ
อีกคนนึงคือในไก่หรือนายอดีศรเข็มศรีสุวรรณอายุ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์กันมาทั้งสามคนก็ล้อมวงดื่มเหล้ากัน
พอช่วงค่ำตัวนายสมัยผู้ตายเขาก็เข้าครัวไปทำกับข้าวให้พ่อกิน
ยังเรียกหลานให้กินข้าวอยู่เลยนะคะ ยังยกกับข้าวไปให้หลานกับเพื่อนกินอยู่เลยนะคะ ครับ
ตอนที่เขายังล้อมวงกินเหล้ากันอยู่ก็ดูเหมือนปกติ
เพราะว่าตัวนายสมัยก็ทำกับข้าวให้ทุกคนในบ้านกิน
พอกินข้าวกันเสร็จพ่อก็นอนอยู่ในบ้านกับนายสมัย
เพลิงข้างบ้านกลุ่มของนายตัวเล็กหลานอะ
ก็ยังดื่มเหล้าร้องเพลงเสียงดังกันกับเพื่อน
จนสามทุ่มอะค่ะนายสมัยทนไม่ไหวเดินออกไปบอกหลาน

ก็พูดลักษณะที่ว่ากินอะไรนักหนาดึกแล้วนอนได้แล้ว
ก็ความเป็นน้าก็ไปเตือนหลานแต่พอสิ้นเสียงปุ๊บเสียงปืนดังปั๊บเลยค่ะ
ในสอนบอกตกใจมากชะโงกไปดูนะคะ
ก็เห็นว่าลูกชายล้มกองกับพื้นแล้วอะ
ตกใจมากก็รีบออกมาดูนะคะแต่เห็นคนวิ่งหนีเข้าไป
ตัวในสอนบอกเจ็ดสิบแล้วตาไม่ดีไม่เห็นหรอกว่าใครยิง
เห็นหรอกว่าใครวิ่งหนีคือไปดูลูกก่อนที่ล้มอยู่ตรงนั้น
สุดท้ายก็ต้องรีบบอกเพื่อนบ้านให้แจ้งตำรวจนะคะ
ผมก็ลุกออกมามาเกาะ แต่ยังไม่พ้นหน้าต่างหรอกยังมือยังเกาะประตูอยู่
ก็ลูกคนที่ตายนี่คนที่ถูกยิงก็บอก มันก็ว่าจะยิงแรงนะ
ตายลูกชายก็บอกเรียกพ่อทีเดียวก็ล่มลง
ทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านที่ในสอนไปขอความช่วยเหลือค่ะนางคำเพชรทองแสนอายุห้าสิบเจ็ดปี
เล่าให้ฟังว่าปกติกลุ่มของนายตัวเล็กก็จะจับกลุ่มดื่มเหล้ากันอยู่ตรงนี้เป็นประจำ
บางครั้งก็เปิดเพลงบางครั้งก็เล่นกีตาร้องเพลงแต่เสียงก็ค่อนข้างดังทุกครั้งนะคะ
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าไม่ค่อยอยากจะเข้าไปยุ่งเท่าไหร่
เสียงปืนตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงประทัดไม่คิดเลยว่าจะเป็นเสียงปืน
ชาวบ้านชอบจุดประทัดเนี่ยค่ะไล่ช้างเขาก็เลยไม่ได้สนใจ
พอเสียงปืนเงียบลงสักสิบห้านาทีในสอนไปเคาะประตูขอความช่วยเหลือ
ว่าช่วยแจ้งตำรวจหน่อยลูกชายถูกยิงตาย
ครั้งที่สองนี้จะเป็นเสียงปืน แต่เขาจะลองปืนเล่นหรือยังไงก็ไม่รู้นะ

มันมี นัดแรกห่างไปหน่อยนึง
แล้วทีนี้มีนัดที่สอง นัดที่สองนี่ ดังไม่ค่อยแรงอะ
มาเรียกน้าเพชรน้าเพชรไอ้ใหม่มันตายแล้วโทรบอกตำรวจให้หน่อยไม่รู้ใคร
ตู้ลำโพงดังแต่เราก็ ไม่เคยสนใจมันไม่เคยว่าเคยอะไรมันปล่อยมันไป
ก็ถือว่ามันเป็นวัยรุ่นเราแก่แล้วอย่าไปวุ่นวายอะไรเขาอย่างนี้นะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะขณะที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่อยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
ก็มีข้อมูลว่าทางสพโป่งน้ำร้อนนะครับที่สถานีตำรวจเนี่ย
นายปรีชากลั่นกรอนหรือว่าในต่องกับนายอดิศรเข็มศรีสุวรรณหรือในไก่
ไปพบพนักงานสอบสวนขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ยิงกันตายในครั้งนี้นะฮะ
บอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องนะครับเราก็รีบไปที่สพโป่งน้ำร้อนเลย
ได้เจอกับในไก่นะครับ เนี่ยในไก่นะครับที่คุณนัทพงศ์ไปคุยด้วย
ในไก่บอกว่าไม่รู้เลยว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น
รับว่าไปดื่มเหล้ากับในต่องกับนายตัวเล็ก
ก็นั่งดื่มกินกันตามปกติกระทั่งช่วงสองทุ่ม
นายสมัยน้าของนายตัวเล็กเดินออกมาไล่ให้ทุกคนกลับบ้าน
แล้วก็เลิกกินเหล้าได้แล้วตอนนั้นในไก่บอกว่าเขากับในต่องก็เลยเลิกดื่มเหล้า
แล้วก็เตรียมตัวแยกย้ายกันกลับบ้าน ส่วนนายตัวเล็กตอนนั้นทำสีหน้าไม่พอใจ
ใส่นายสมัยที่เป็นน้านะฮะแล้วก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยเถียงกัน
ก็คิดว่าคงจะเถียงกันตามภาษาน้าหลาน ในไก่บอกว่าพอเห็น
นายสมัยกับนายตัวเล็กเถียงกันเหตุการณ์มันเริ่มตึงเครียด
ก็เลยบอกกับในต่องว่าเออกลับกันก่อนดีกว่าอ่าจากนั้นก็เลยขอตัวกลับบ้านนะ
เขากับในต่องไก่กับต่องเนี่ยก็เลยกลับบ้านแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้ว
หลังจากนั้นนะฮะ ส่วนเรื่องการยิงปืนขึ้นฟ้าตอนดื่มเหล้านะครับ
ในไก่บอกว่าคิดว่าตอนนั้น ทาง ในสอนและในสมัยเนี่ย
ที่ได้ยินเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เพราะทุกคนในวงเล่าเขาสามคนไม่มีใครยิงปืน
เสียงที่ดังขึ้นอาจเป็นเสียงประทัดที่เขาเอาไว้จุดไล่ช้างกันก็ได้นะ
เขาเอามาจุดเล่นกันเฉยเท่านั้นเอง
ไม่รู้ ก็ไม่รู้อะไรผมกลับบ้านครับ แล้วอย่างตัวพี่พี่มีปืนไหม ผมไม่มีครับคำพูดคำจาไงก็พูดเถียงไปเถียงกันมาเรื่อง
กติอยู่แล้ว ไม่ลงรอยกันว่างั้นเถอะถูกไหมครับ ครับผม
ส่วนนายปรีชาหรือว่าในต่องนะครับบอกกับเราว่า
เมื่อคืนนี้เขากลับมาถึงบ้านตัวเองตั้งแต่สองทุ่มนะ
ก็ให้การเหมือนกับในไก่
บอกว่าไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนั้นบ้านของนายตัวเล็ก
เรื่องปืนที่อยู่ในวงเล่าก็ไม่ใช่ของในต่องกับในไก่นะฮะ
ถ้าถามว่าในตัวเล็กมีปืนมีปืนหรือเปล่า

ส่วนเรื่องสาเหตุการเกิดเหตุในครั้งนี้สันนิษฐานว่า
น่าจะเป็นความกดดันของในตัวเล็กที่ถูกน้าดุด่าว่ากล่าวบ่อยครั้ง
เพราะเดิมทีนะหลานคู่นี้เขาไม่ค่อยลงรอยกันอยู่แล้ว
ทะเลาะแล้วก็เถียงกันทุกครั้งเวลาที่เจอหน้ากัน
โดยเฉพาะเวลาที่เขากับในไก่ไปดื่มเหล้ากับนายตัวเล็ก
เมื่อคืนนี้จำได้ว่านายสมัยน้าของนายตัวเล็กเนี่ย
มาด่านายตัวเล็กว่าทำไมกินข้าวแล้วไม่ล้างจาน
ทำไมไม่ล้างให้เรียบร้อยไปวางกองไว้ในครัวเนี่ย
รอให้คนอื่นเนี่ยมาล้างทำไม
ไม่รู้เหมือนกันว่าการที่นายตัวเล็กไปยิงน้าตายเนี่ย
จะมาจากความอัดอั้นเพราะว่าถูกดุด่ามาตลอดหรือเปล่า

กินเวลาตอนเลิกงานอย่างเดียวครับ

แล้วก็กินกันเสร็จก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ครับ แล้วอย่างเมื่อคืนมีการร้องเพลงดีดกีต้าเสียงดัง เขา
เขาร้องเพลงเปิดเพลง
แล้วทีนี้ผมกินมันรู้สึกตัวเองว่าเริ่มเมาแล้ว

แล้วก็มานั่งกินข้าวนี่แหละ

นึกว่าเขาจุดลูกไข่ไล่ช้าง
แล้วก็ตอนเช้าผมก็จะมาทำงาน ปู่เขาเลยบอกมา
ไม่ลงรอยกันคือขัดกันตลอด
นี่นะฮะส่วนตัวของนายสมัยเนี่ย
คนก่อเหตุนะฮะในตัวเล็กนะฮะคนก่อเหตุเนี่ย

ต้องบอกว่าเขาขอตัวกลับคนแรกเลยนะ
ผมเนี่ยขอตัวกลับคนแรกเลยรู้ตัวว่าเริ่มเมา
แต่ไก่บอกว่าอ่าตอนที่เห็น

ก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่เขาให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ย

ก็แม่ของในต่องนะฮะยืนยันว่าลูกชายกลับบ้านตั้งแต่สองทุ่มนะครับ
กลับมาก็กลับมาอาบน้ำกินข้าวตามปกติ
ตอนที่ในต่องกำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่บ้าน
อยู่ระหว่างที่ในต่องกำลังนั่งกินข้าวอยู่
มีเสียงดังคล้ายเสียงปืนดังมาจากทางบ้านของนายสมัย
ตอนนั้นแม่บอกว่ายังคุยกับต่องอยู่เลยว่า
เสียงที่ได้ยินสงสัยเป็นเสียงประทัด

หรือเปล่าพอรุ่งเช้าถึงรู้ข่าวว่า
สมัยเนี่ยถูกหลานชายยิงตายก็ตกใจมาก
แล้วแม่บอกว่าก็เลยรีบบอกลูกชายบอกว่า

ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของนายสมัย

อย่าไปไหนนะช่วยทนายปลูกดอกไม้

พอมันกลับไปอีกทีแม่มานี่มานี่มานี่มึงมีอะไรตองพี่
คือตอนนี้นะคะตำรวจสพโป่งน้ำร้อน
บอกแล้วว่าชัดแล้วนะคะ
ว่าคนร้ายที่ก่อเหตุก็คือหลานชายของผู้เสียชีวิต
ก็คือนายตัวเล็กนี่แหละนายตัวเล็กชื่อจริงก็คือนายคณิน
ศรีวันดีอายุยี่สิบสี่ปีตอนนี้หนีเข้าป่าหลังบ้านไปค่ะ
เมื่อช่วงเช้าตำรวจลองเดินเท้าเข้าป่าไปนะคะ
เพื่อตามตัวในตัวเล็กก็เจอเหมือนกับรอยย่าล้ม
เจอรอยเท้าคนตำรวจก็เดินแกะรอยตามรอยเท้าไปเรื่อย
แต่สุดท้ายรอยเท้าหายไปแล้วก็ยังไม่เจอในตัวเล็ก
ตำรวจเลยถอนกำลังก่อนเดี๋ยววางแผนการจับกลุ่มใหม่นะคะ
ส่วนปืนที่ใช้ในการก่อเหตุตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นปืนของนายตัวเล็กจริง
แล้วนายตัวเล็กพกติดตัวใส่กระเป๋าไปไหนมาไหนด้วยตลอด
แล้วก็เหมือนกับกระเป๋าก็วางอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนี่นะคะ ครับ
แต่ว่าตำรวจบอกแบบนี้ พื้นที่ป่าที่ในตัวเล็ก
หลบหนีเข้าไปเนี่ยอืมช้างเยอะ ช้างป่าเนี่ย
อย่างน้อยสี่ห้าตัวและดุร้ายด้วยออกหากินเป็นประจำด้วย
ช้างป่านี่แหละอาจจะสร้างความกดดันให้กับนายตัวเล็ก
เผลอเดี๋ยวก็ต้องออกมามอบตัวเองไม่กล้าจะหนีในป่าแล้วอะ
ตำรวจบอกเดี๋ยววางแผนจับตัวใหม่อีกรอบหนึ่งอืม